ที่จังหวัดบุรีรำนะคะเมื่อวานเราเล่าไปที่บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบกลางๆ
บิ๊กไบท์เข้าไปในวัดกรรมลาวาสแล้วไปข่มขู่เจ้าอาวาส
คือเอาปืนไปขู่บอกว่าเนี่ยท่านขับรถเร็วขับรถชน
ดื่มสุราทุจริตเงินวัดแล้วก็ไถเงินเจ้าอาวาสสองแสนห้า
สรุปแล้วเนี่ยได้เป็นสร้อยคอได้เป็นเงินสดรวมไปแล้วเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจรวบตัวได้แล้วเขาบอกว่าเจ้าอาวาสยอมรับกับเขาเองว่าดื่มเหล้าจริง
แต่ต้องบอกก่อนว่ามิจฉาชีพรายนี้ประวัติยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ
วัดกรรมลาวาสในตำบลบ้านดู่อำเภอนาโพไปสอบ
ตัวนายอัคคาเดชคนนี้ได้เนี่ยที่โรงแรมม่านรูดในตำบลศาลายา
ระหว่างคุมตัวมาเนี่ยนะคะนายอัคเดชก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
ผมมีพยานหลักฐานเป็นคลิปนะที่พระยอมรับกับผมว่าดื่มสุราจริง
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าไม่ได้ขู่กันโชคทรัพย์ตามที่กล่าวอ้างค่ะ
โดยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
นายอัคเดชคนนี้ขี่บิ๊กไบท์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้าไปในวัดกรรมลาวาส
ไปเจอกับพระอธิการศักดิ์วิสุทธศรีโลวัยหกสิบห้าปีเจ้าอาวาสค่ะ
พอไปถึงเนี่ยก็อ้างตัวเลยบอกว่าชื่อผู้กองนัทเป็นตำรวจสังกัดกองปราบด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าเจ้าอาวาสเคยไปขับรถชนใครมาหรือเปล่า
พระอธิการศักดิ์ก็บอกไปนะคะว่าเคยขับรถชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จริง

นายอัคเดชก็เลยแจ้งข้อหากับพระอธิการศักดิ์เลยค่ะว่ากระทำความผิด
ฐานขับรถเร็วดื่มสุราทุจริตเงินวัดแล้วเรียกเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท
แลกกับการไม่ดำเนินคดี ซึ่งเจ้าอาวาสเองก็กลัวนะ
เพราะเห็นบอกว่าเอาปืนมาข่มขู่ด้วยเพราะว่าเจ้าวาดบอกว่าไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก
สุดท้ายต้องไปไล่ขอความช่วยเหลือขอยืมเงินจากพี่สาวนะคะก็ถูกพูดจาข่มขู่สารพัดค่ะ
ต้องนำโฉนดที่ดินไปขอสินเชื่อที่บริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอพุทธไทยสงฆ
ซึ่งนายอัคเดชขับรถเก๋งของเจ้าอาวาสไปพาไปขอสินเชื่อด้วยตัวเองเลย
แต่เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์ ก็เลยทำให้ขอเอกสารประเมินราคาที่ดินจากสำนักงานที่ดินไม่ได้

สุดท้ายค่ะพระอธิการศักดิ์ก็เลยนำเงินสดให้ไปห้าพันบาท
ถอดสร้อยคอทองคำหนักสามบาทของพี่สาวรวมมูลค่าประมาณเจ็ดหมื่นบาทให้กับคนร้ายไปด้วย
พอรู้ว่าเป็นมิจฉาชีพถึงได้มาแจ้งความนะคะ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกบุญลือพดุงถิ่นผู้กำกับการสามกองบังคับการตำรวจปราบปรามก็บอกว่า
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแล้วว่าก่อเหตุจริง
พอตรวจสอบประวัติไปดูคุณผู้ชมค่ะ เคยก่อคดีลักทรัพย์เคยก่อคดียักยอกทรัพย์หลายคดี
ส่งออกเนื้อเป็ดขายประเทศเพื่อนบ้าน
แต่พอช่วงนี้มีสถานการณ์เรื่องของโควิดสิบเก้าระบาด
ก็เลยปิดชายแดนกระทบต่อธุรกิจ
ก็เลยกลับมาเป็นมิจฉาชีพเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ